คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
โพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย

แล้วคนที่ถูกรุมเนี่ยเขาอยู่กับแฟนสาวที่ตั้งท้อง

พยายามจะบอกว่าอย่าทำอย่าทำเธอท้องอยู่
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ฟังเลยค่ะ
โอ้โหได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้เนอะ
สุดใจแล้วฮะ อย่าทำหนูท้องอยู่อย่าทำหนูท้องอยู่แล้วก็พย
บังแฟนนุ่มเอาไว้อะเนี่ยค่ะดูผู้ก่อเหตุ

ผู้ชายคนนี้ที่แฟนสาวตั้งท้องพยายามจะบังเอาไว้
พยายามตะโกนร้องขอว่าอย่าทำเลยเธอท้อง
แต่ก็ไม่ฟังโอ้โหเนี่ย
ขนาดผู้หญิงท้องบังเอาไว้นะคุณคิง

ร้องขอให้หยุดแล้วอะไม่หยุด
อาวุธด้วยอะไรด้วยดูสิคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยวัดศรีวารีน้อย
อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการ สิบเอ็ด ตุลาคม
คุณผู้ชมคะตัวคนเจ็บเขาแจ้งความนะคะ
สาเหตุ ถ้าฟังสาเหตุแล้วจะยิ่งแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
สาเหตุคาดว่าขัดแย้งเรื่องการขายใบกระท่อม

สาเหตุอยู่ตรงนี้ ทุกคนเห็นภาพนี้สะเทือนใจค่ะโอ้โห

อยากให้ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีและลงโทษให้มันหนักนะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนอีกหรือเปล่า
ถ้าเป็นเยาวชนโทษมันก็ไม่ถึงขั้นติดคุก
โทษมันก็จะเบาแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะอุกอาจนะคะ
ก็ฝากตำรวจในพื้นที่ตามเรื่องให้หน่อยค่ะ
อำเภอบางเสาธงสมุทรปราการซอยวัดศรีวารีน้อยนะคะ ครับ